มาถึงเรื่องของการทำดีและก็เตรียมทำบุญกันด้วย

ตอนนี้เรามางดแล้วมาพักกันหน่อย
งดอะไรงดเหล้าพักอะไรพักตับของเรา

ตอนนี้ที่พิศนุโลกเขารณรงค์กันเรื่องนี้กันเยอะเลยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านคุณ
ตอนนี้ชุมชนวัดผาสุการามต้อนรับนักท่องเที่ยว
ในการเข้าร่วมหล่อต้นเทียนพรรษาร่วมกันแล้วนี่

ปีนี้เขาค่อนข้างจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะ
ที่ดิฉันกลับบ้านไปนี่ได้มีโอกาสไปแกะพิมพ์ด้วย

เพราะว่าไลน์ไม่ยากเขาส่งไลน์ไม่ยากมาก
แต่ว่าได้มีส่วนร่วมนะฮะแล้วก็นี่เหมือนกัน
ชาวชุมชนก็ได้มีส่วนร่วมนะครับ
เป็นชาวชุมชนวัดผาสุการามอำเภอวาบรินชำราบ
แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยฟ้อนรำอย่างสวยงาม

แล้วก็ชมวิถีชีวิตการทำต้นเทียนของชาวบ้าน

เพื่อร่วมถวายพระในวันเข้าพรรษา
แล้วก็ชมการแกะสลักขบวนเทียนพรรษา
ที่ชุมชนวัดผาสุการามเทศบาลเมืองวารินชำราบ

โอ้โหนักท่องเที่ยวก็ตื่นตาตื่นใจนะคุณ

โดยหัวหน้าช่างแกะสลักเทียนหัวหน้าสุวัสดิสุทธิประพาบอกว่า
ปีนี้จะทำต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่
โดยได้แรงบันดาลใจจากนิทานชาดกเรื่องพระเวชสันดร
ใช้เวลาในการดำเนินงานทั้งหมด ห้าสิบเก้า วันด้วยกัน

ห้ามผิดสัดส่วนต้องได้นะคะ
แล้วก็สวยงามวิจิตบรรจงฝีมือช่างไทยเนี่ยสุดยอดจริงนะครับ
อะไปงดแล้วก็ไปพักกันบ้างนะ
เพราะว่าตอนนี้ที่จังหวัดพิศนุโลกที่ห้องประชุมรวมใจพัก

นายภูมิสิทธิ์ขันตยานุกูลกิจ
ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่
พร้อมกับนายสอนขำปลอบผู้ประสานงานเครือข่าย
องค์กรงดเหล้าภาคเหนือตอนล่าง

เป็นกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา
ชวนคนรักพักตับ

ชวนคนรักพักตับ เออนะครับ
เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนลดการดื่มเหล้า
ในช่วงเข้าพรรษาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ
ที่ผ่านมามีคนไทยเข้าร่วมงดเหล้าเข้าพรรษาเพิ่มขึ้นเรื่อย
ปัจจุบันมีประชาชนร่วมงดเหล้าถึงร้อยละแปดสิบ
แต่ในจำนวนนี้ก็มีนะคุณ
งดได้ สาม เดือน งดได้ สาม วัน งดได้ สาม ชั่วโมง นะฮะ
แต่ถ้าตั้งใจจริงในจำนวนร้อยละแปดสิบ
มีผู้งดเหล้าครบ สาม เดือนถึงครึ่งต่อครึ่งคือร้อยละสี่สิบนะครับ
สามารถประหยัดเงินในช่วงเข้าพรรษาได้ถึง สามถึงสี่หมื่น ล้านบาท

อกจากนี้ยังพบว่าการเกิดอุบัติเหตุและอาชญากรรม
ในช่วงเข้าพรรษาลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ